คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยไปดูนะครับ
โครงสร้างของคณะกรรมการบอร์ดสสสนั้นที่ผ่านมาเนี่ย
ห้า สมัยพบว่าในเบื้องต้นก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒินั้นผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
แล้วก็อาศัยและดำรงตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งต่างนั้นยาวนานพอสมควร

ราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บริหารโดยคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีหรือผู้แทนเป็นประธานกรรมการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง และคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะ

มาจากการสัญหาตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนด
ในจำนวนนี้ต้องมีตัวแทนจากภาคเอกชนไม่น้อยกว่าหนึ่งคน และคณะกรรมกา
มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ สาม ปี
และสามารถกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งได้อีก
หากถูกคัดเลือกและอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี
ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพัน
ได้รับเลือกเป็นรองประธานคนที่๒
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน
หลังจากนั้นเมื่ออายุเกิน เจ็ดสิบ ปี
จึงนั่งดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมการสสส.
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน

นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสสส.
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน
และได้รับเลือกจากคณะรัฐมนตรีเป็นรองประธานคนที่สอง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพัน
ก่อนถูกมาตรา สี่สิบสี่ จากคสช.สั่งยุติการทำหน้าที่
รวมดำรงตำแหน่งมาแล้ว ห้า สมัย
ศาสตราจารย์สุมน อมรวิวัฒน์ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมการ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพัน

นายแพทย์วิจารณ์พานิชดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสสสตั้งแต่ปี สองพัน
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวม สาม สมัย
ศาสตราจารย์พิชาญไกรฤทธิ์บุญเกียรติ
ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสสสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพัน
เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการสสสจนถึงปัจจุบัน

ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศวสี
ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพัน

ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสสสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพัน

นายแพทย์สุวิทย์วิบุญผลประเสริฐ
ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการสสสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพัน

ทันตแพทย์กฤษดาเรืองอารีรัตน์
ดำรงตำแหน่งผู้จัดการกองทุนสนับสนุนสสส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพัน

และล่าสุดคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ได้ประกาศให้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดคน
ยุติบทบาทหน้าที่ในคณะกรรมการสสสแล้ว
เพื่อเปิดทางให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดำเนินงาน
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน